เอาละค่ะมาดูเรื่องของอาคารเรียนกันบ้าง
ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบสาม เนี่ยนะคะ

โอ้ ครับ สำหรับการรับใช้ประชาชนรวมทั้งให้การศึกษากับเด็ก
ตอนนี้มีอาคารใหม่แล้วนะคะไปดูอาคารกันหน่อยค่ะ
ครับ ทำการก่อสร้างตั้งแต่วันที่ สิบเก้า
นายสุภสิทธิ์ล่ากองนะคะเป็นนายอำเภอแม่เสรียง
เป็นประธานเปิดอาคารเรียนสพ
อาคารเรียนหลังใหม่ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบสาม ค่ะ
อยู่ในบ้านทุ่งพร้าวอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ห้องศร
ซึ่งได้รับงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
หรือว่าสพกว่า สาม ล้านบาทค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะก็คือนายเกษมกันทาหอมค่ะ
บอกว่าอาคารนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนการสอน
แล้วก็บุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนตลอดจนเป็นการสร้างความมั่นใจ
ให้กับผู้ปกครองค่ะเพื่อที่จะส่งบุตรหลานเข้าไปเรียนนะคะ
สำหรับโรงเรียนนี้เปิดการเรียนการสอน หกสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่มีคุณภาพ แล้วก็มีการพัฒนาการศึกษาให้กับเยาวชนในอำเภอแม่สะเรียงมาโดยตลอด
นักเรียนทั้งหมดตอนนี้ สี่ร้อยแปดสิบหก คน มีทั้งไปและกลับ รวมทั้งพักนอนอยู่ที่โรงเรียนด้วย
ส่วนคุณครูนะคะมี สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ท่านนะคะอยู่ในความอุปถัมภ์ของมูลนิธิไทยรัฐ
โดยนายกัมพลวัชรพลเจ้าของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนแห่งนี้
เป็นอันดับที่ สามสิบสาม นะคะ ในจำนวน หนึ่งร้อยเอ็ด แห่งทั่วประเทศ
นายมานิสุขสมจิตค่ะบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ซึ่งเป็นชาวอำเภอแม่สะเรียงด้วย เป็นผู้ประสานงานในการจัดตั้งโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ ครับ